ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณ
คือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าตลกซุปตา

หลายคนก็สังเกตว่างานในหน้าจอจะลดลงหรือเปล่า
แล้วก็หลังต้นสังกัดเริ่มลดงานของแต่ละคนลง
เริ่มหายไปจากหน้าจอนะ
ทำเอาตลกทั้งหลายเนี่ยเตรียมโบกมือลาต้นสังกัดในกระแสข่าวเขาว่าแบบนั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณหม่ำจกมกที่มาร่วมเปิดตัวรอบกาล่าภาพยนตร์สมผักเซียนค่ะ
ผลงานการกำกับของลูกสาวคุณเอ็มบุษราคำนะคะ
ก็ได้ถือโอกาสเคลียร์ประเด็นนี้เลยว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยมองว่างานพิธีกรที่ลดลงไปก็เป็นไปตามนโยบายของช่องนะ
ที่มีการปรับผัง ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติค่ะ
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าไม่ได้น้อยใจต้นสังกัดนะ

ไม่มีอะไรปกติดีทุกอย่าง ตุ๊กกี้ก็ปกติผมก็ปกติ ผมก็โดนอีกรายการผมก็โดนออกเหมือนกันผมก็โดนถอดเหมือนกันฮันนี่ฮีโร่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
หม่ำอันนี้มันไม่ใช่นะเดี๋ยวหม่ำเอานี่ก่อนดีกว่าเราก็โอเคก็ไม่เป็นว่าอะไรมันก็เป็นเรื่อง

ผมก็โดนโดนไม่ไม่ได้ทำเหมือนกันเอาเอาคุณโก๊ะไปแทน เปล่าไม่ไม่น้อยใจ ไม่มีน้อยใจอะไร
มันไม่ได้น้อยใจทำไมไม่เกี่ยว
ตอบมาแบบเคลียร์แสดงว่าทุกคนเข้าใจ
เพราะว่าเป็นไปตามนโยบายของช่องนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังเผยข่าวดีด้วยว่า
คุณเอ็มบุษราคำลูกสาวค่ะ
กำลังตั้งคันลูกคนแรกเลยนะ
หลังเข้าพิธีวิวากับก๊อฟกรวัดค่ะ

ตลกชื่อดังค่ะยอมรับเลยว่าเห่อหนักมากเลยนะ
ว่ารู้กำลังจะได้หลานค่ะแล้วก็กำลังจะเป็นคุณตาแล้ว
ถึงกับเตรียมของขวัญไว้รับขวัญหลานเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
ก็ดีใจตื่นเต้น
จริงแล้วทราบมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ทราบผลวันเกิดคุณพ่อ
พอดีเป๊ะเหมือนหลานจะรู้ว่าอยากมาเป็นของขวัญวันเกิดตา
แล้ววันนั้นพ่อก็แบบว่าปลื้มมากน้ำตาซึมเลย เอาลูกข้างบ้านมาเลี้ยงกดดันเขา กดดันเขาใช่
ก็ท้องด้วยก็ดีใจแต่ผมไม่เท่าไหร่หรอก
เมียผมหนักกว่ายายหนักกว่า

ลูกเขยลูกสาวเขาอยากได้ลูกสาว
ผมก็ชอบเหมือนกันผมก็ชอบลูกผู้หญิงเหมือนกัน

ก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้

ได้หมด เตรียมของขวัญรับหลานไว้หรือยังคะพี่บอล ว่าจะซื้อ
ชายหาดสักอันหนึ่งให้ลูก

บรรยากาศที่พี่หม่ำรู้ตอนนั้นเขาเห็นในคลิปนะ

ก็เป็นสองขีดนะคะคุณหม่ำก็น้ำตาคลอ
แล้วถามย้ำเลยเอ็มท้องเหรอลูก เอ็มท้องเหรอลูก

โมเมนต์ที่เราตื่นเต้นไปด้วยนะดูแล้วก็ประทับใจจริงเลยนะคะ